ไปดูที่สงขลาหน่อยนะคะมีเหตุเศร้าเกิดขึ้นนะผู้ชายคนนึงนะคะถูกภรรยาขอเลิกเขามีลูกด้วยกันสองคนเป็นลูกสาวทั้งคู่นะคะคนโตอายุ๑๑คนเล็กอายุเก้าขวบครับแฟนขอเลิกเพราะว่าเขาเนี่ยติดคุกข้อหาค้ายาเสพติดเป็นพ่อค้ายาแฟนจะขอเลิกเขาก็ง้อไม่ยอมเลิกแล้วสุดท้ายมีปากเสียงกันชักปืนขึ้นมายิงเมียยิงลูก

วิตในเวลาต่อมานะคะ จากข้อมูลเบื้องต้นที่รู้มาก็คือว่า นางสาวพันนีภรรยาเนี่ยเพิ่งกลับจากที่ทำงานที่โรงพยาบาลค่ะ ส่วนนายประทีปก็เพิ่งจะกลับจากการไปรับลูกทั้งสองคน พอมาถึงที่บ้านทั้งคู่ก็มีปากเสียงทะเลาะกัน แล้วนายประทีปก็ชักปืนจ่อยิงเมียกับลูกแล้วก่อนยิงตัวเองตายตามเลยนะคะ พยานกับญาติบอกว่านายประทีปเนี่ยเคยติดคุกข้อหาค้ายาเสพติด แล้วก็อยู่ในระหว่างชั้น
แล้วฝั่งภรรยาก็โพสต์ข้อความเขียนบอกว่าแค่ขำ
พ่อคนดี นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสื่อถึงอะไรแบบไหน
ย้อนกลับไปดูอีกหน่อยดีกว่า สิบสอง พฤศจิกายนภรรยาโพสต์เอาไว้บอกว่า
เมื่อวานไม่ได้ไปทอดกระถิ่นอดกินหนมของน้องคนสวย
อายตัวเองแล้วแหละที่ทำทีง้อให้เมียคนเก่ากลับมา
เป็นเขาเนี่ยหย่าและหอบผ้าหลบเลยค่ะ โพสต์นี้เนี่ย
เป็นโพสต์วันเดียวกันที่มีการลงรูปผู้หญิง แล้วก็มีตัวเอโมจิหัวเราะ
บังหน้าสี่รูปด้วยแล้วก็เขียนข้อความว่า
มาดูคนดีทีเดียวสี่คนแต่เอ๊ะทำไมโอนแค่คนเดียว
หย่าไม่ยอมหย่าแต่ยังเอาเรื่องไปเล่าให้คนอื่นฟังอีก
พ่อคนดีขอบคุณนะเธอคนนั้นคือถ้าดูจากเรื่องราวที่โพสต์เนี่ย
ไม่แน่ใจว่ามีประเด็นของผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ
แต่ที่แน่ก็คือ ตายกันหมดเหลือลูกไว้คนเดียวอายุสิบเอ็ดปีค่ะ